หลายคนก็แบบว่าทำไมบางทีเห็นมันเด้ง
บางทีเห็นมันยุบเออแล้วไอ้งานชิ้นเดียวกันนี่คุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่า
ใบโอ้โห โอ้โห เออใบโอ้โหเลยอะ
คือใบเตย เออ ใบเฟิร์น
เห็นไหมฉันเห็นหน้าอกแล้วพูดถูกพูดถูกพูดผิดนะคะ
คือโฆษณาชิ้นหนึ่งที่นางเต้นไปเต้นมานะคะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่า
ตอนนี้ใบเฟิร์นเป็นใบรั่วแล้วคือรั่วซะละเกินนะคะ ชุดชั้นในเกาะไม่หลุดอะนะ
ใช่นะคะหน้าอกหน้าใจคิดจะไปทำไหมเออไปฟังกันดีกว่านะคะ
ว่าสวยปั้วขนาดนี้ เอานี่ยังไม่ทำเหรอ

สนุกมากไม่มีแบบขอเปลี่ยนท่าไม่อะไรทำได้ทุกท่า ใช่เต้นเป็นไก่เลยก็มี เป็นไก่เลย อย่างบางคนว่าแบบอืมไปทำสักทีอะไรเงี้ย แล้วเหมือนว่าอันนี้มันก็โอเคแล้วนะ
ห่างบ้างอะไรบ้างแต่ก็โอเค

ไม่ชอบผู้ชายค่ะชอบมากด้วย อ่านะคะ ก็ว่ากันไปค่ะ